ขณะนี้การเดินหน้ารับฟังความคิดเห็น
เพื่อจะมุ่งไปสู่เส้นทางความปรองดองนั้น

กระจายไปสู่ภูมิภาคต่างให้มากยิ่งขึ้น
โดยจะมีการรับฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็น

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าไม่มีอุปสรรคในการเดินหน้าสร้างความปรองดอง
โดยทางอนุกรรมการที่ทำงานอยู่ตอนนี้ก็มีเพียงหน้าที่ก็คือรับฟังเท่านั้น
และเมื่อสิ้นสุดกระบวนการจะส่งข้อคิดเห็นต่าง
เพื่อบูรณาการความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา

ระบุว่าไม่มีเหตุผลที่จะไม่เป็นกลางนะครับ
ในขณะที่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าได้สั่งการขยายเวลาการรับฟังความเห็นปรองดอง

จากบางจังหวัดยังไม่สามารถเปิดรับฟังเวที

จึงขยายเวลาเพิ่มไปถึงวันที่ ห้า เมษายนนี้ครับ
ขณะที่พลตรีคงชีพโฆษกกระทรวงกลาโหม
ได้เปิดเผยผลการประชุมสภากลาโหมว่า
ที่ประชุมสภากลาโหมขอให้ทุกเหล่าทัพ
สนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการ
เตรียมการเพื่อสร้างความสามัคคีปรองดองร่วมกัน

แล้วก็เปิดกว้างการมีส่วนร่วมจากประชาชน
และภาคส่วนต่างๆอย่างรอบด้าน

นายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย

เตรียมเข้าเสนอความเห็นต่อคณะอนุกรรมการ

เพื่อสร้างความปรองดองสามัคคีนะครับในวันพรุ่งนี้
โดยบอกว่าองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนแต่ละองค์กร
จะนำเสนอความเห็นในประเด็นของตัวเอง

ร่างพระราชบัญญัติการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
ส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน
พุทธศักราชที่มีบทบัญญัติควบคุมและกฎหัวสื่อ
อีกทั้งมีเนื้อหาที่เป็นชนวนให้การปรองดองนั้น
ไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ